ต่อเนื่องกันที่เรื่องของพรานล่าเสือดำนะคะนายเปรมชัย
แต่ว่ามาคราวนี้เนี่ยเป็นกรณีความคืบหน้าเรื่องงาช้างนะคะ
นายเปรมชัยกับภรรยาและคนใกล้ชิดก็ไปรายงานตัว
พร้อมสอบคำให้การในความผิดฐานครอบครองงาช้างค่ะ
ซึ่งญาติพี่น้องของนายเปรมชัยเองก็เดินทางเข้ามอบตัว
กับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติด้วย
หลังถูกดำเนินคดีข้อหาบุกรุกพื้นที่ป่าในจังหวัดเลย
เพื่อสร้างรีสอร์ทนี่ถือว่าโดนหลายเด้งมากๆ
นายเปรมชัยกรณสูตรประธานบริหารบริษัทอิตาเลียนไทย
และนางคณิตากรณสูตรภรรยา
รวมถึงนางสาววันดีสมภูมิ
ผู้ต้องหาในคดีครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต
ก็เดินทางเข้ารายงานตัวต่อสารอาญาแล้วนะคะ
และขึ้นให้การต่อสารตามนัดสอบคำให้การ
และตรวจพยานหลักฐานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานี้เอง
โดยงาช้างนี้ค่ะก็ถูกยึดมาได้จากภายในบ้านพักของนายเปรมชัย

โดยมีนางคณิตาภรรยาเป็นคนนำไปจดทะเบียน
กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
มีนางสาววันดีเป็นผู้รับรองงาช้าง
เอกสารที่ยื่นจดทะเบียนว่าเป็นงาช้างไทย
ปรากฏว่างาช้างอันนี้มันไม่ใช่ของไทยค่ะ
ไม่ใช่ช้างบ้านแต่เป็นงาช้างแอฟริกา

พนักงานสอบสวนกองบังคับการปราบรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม

ครอบครองงาช้างโดยไม่ได้รับอนุญาต

ให้การปฏิเสธทุกคนนะคะ

รับทราบคำฟ้องของอายการโจทย์

กำหนดวันนัดสืบพยาน ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้นะคะ

เพราะว่าเคยได้รับประกันตัวในชั้นฝากขังของศาล